ใครเตรียมตัวไปวัดนะคะ

เป็นวัดชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ซึ่งภายในวัดได้สืบสารพุทธประวัติวิถีไทย

โอ้โหหลวงพี่รวยใหญ่เลย แต่เสียงกลองเสียงระฆังแบบนี้ รวยใหญ่เลย

ใช่ค่ะปกติก็จะได้ยินเสียงระคังอย่างเดียว
ตีตามจังหวะเฉยในช่วงเวลาใกล้เพลนั่นเองนะคะ
จังหวะแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะคะ
ซึ่งเสียงกลองและเสียงระคังก็ดังสลับกัน

สำหรับเสียงนี้นะคะอยู่ที่หมู่ที่เจ็ด
ตำบลเพชรชมพูอำเภอโกสัมพีนครจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ส่วนจังหวะตะลุมตุ่มที่ได้ยินเสียง
นี่เขาเป็นการ เรียนแบบเสียงมานะคะ
ตะลุมตุ้มตุ้มตะลุมตุ้มตุ้มตะลุมตุ้มตุ้ม
ไม่ห้ามเลยสามครั้งพอนะคะ

ได้ยินมาเมื่อสักครู่นี้เป็นการตีกอง
เรียกว่าตีกลองตีระคังย่ำค่ำ
เพื่อส่งสัญญาณต่อการทำวัดเย็นในช่วงเข้าพรรษานะคะ
ซึ่งพระปุ้มซึ่งเป็นเจ้าอาวาสของวัดค่ะ

กล่าวว่าลีลาการตีกลองและระคังแบบนี้แตกต่างกันออกไปค่ะ
หากเป็นการตีเวลาเพลงจะใช้พระพระรูปเดียวนะคะ
แล้วก็ใช้ไม้ตีกลองไม้เดียวเท่านั้น
ส่วนจังหวะที่ได้ยินนี้เป็นการตีช้า

จบด้วยการตีสามครั้งเพื่อบอกเวลาค่ะ

ตีย่ำค่ำเงี้ย อาจจะตีแปะกัน
แต่ละวัดแต่ละที่จะตีไม่ไม่เหมือนกัน
ตีกลองเพลนี่ก็เป็นการบอกสัญญาณ เบื่อ
บอกกล่าวว่าขณะนี้เป็นเวลา ห้าโมงแล้ว
อะไรประมาณนี้ถ้าเป็นคนงานตามทุ่งตามนา

พระตีกองเพลแล้วใกล้จะได้เวลากินข้าวแล้ว

ก็จะเป็นการบอกสัญญาณอีกอย่างหนึ่งแทนนาฬิกา
ก็เป็นการใช้บอกเวลาด้วยนะคะ

พอได้ยินเสียงกลองบางท่านอาจจะไม่ได้เดินทางมาวัด
แต่ก็อยากจะให้ยกมือไหว้อนุโมทนาสาธุ

เขาบอกว่าสมัยนี้หาฟังได้ยาก
ส่วนใหญ่จะมีเฉพาะในวัดในชนบทเท่านั้นค่ะ